คุณผู้ชมยังจำเรื่องราวของหัวหน้ากบกับพนักงาน

ที่บอกว่าขอหัวหน้าลาเพื่อจะดูแลแม่แล้วหัวหน้าไม่ให้
จนกระทั่งแม่เสียชีวิตจะขอลาต่อสุดท้าย
กลายเป็นว่าหัวหน้ายื่นให้ว่าต้องมาลาออกหลังจากเคลียร์ธุระเสร็จสิ้น ล่าสุดครับ วันนี้เผาศพคุณแม่ของน้องพลอยแล้วนะครับ โดยที่หัวหน้ากบนั้น

วันนี้มีพิธีชาปนกิจร่างของ คุณแม่กฎชกร

เป็นคุณแม่ของน้องพลอยอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ

แต่ว่าพื้นเพลเป็นคนบุรีรำนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนร่วมงานของคุณแม่
มาร่วมงานกันประมาณสองร้อยคน
แต่ว่าไม่มีหัวหน้ากบมาร่วมงานนะครับ
หรือว่าตัวแทนโรงแรมก็ไม่ได้มาร่วมงานแต่อย่างใด
ก่อนหน้านี้ตัวแทนโรงแรมเนี่ยมาช่วยงานแล้ว
ในคืนสวดพระอภิษฐรรมคืนที่สอง

ก่อนหน้านี้คุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม
แล้วก็รักษาตัวมาประมาณสี่ปี
ระยะหลังอาการคุณแม่ของน้องพลอยสุดหนัก

จากนั้นโรคร้ายมันก็ลามไปทั่วครับ

นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องพลอยต้องลางานเกือบทุกอาทิตย์
แต่ว่าก็อยู่ในระเบียบของการทำงานนะครับ
แจ้งลาล่วงหน้าแจ้งหัวหน้าให้ทราบ

เหมือนกันก่อนหน้านี้ก็ยังคิดเสมอเลย
ว่าพี่กบเนี่ยจะมาร่วมงานศพของคุณแม่ หลังเกิด

ก็คือไม่ได้มา ก็ขอให้แม่ไปสบายไปสู่สุคติไม่ต้องห่วงอะไรพลอยแล้ว อ๋อยังไม่เห็นเลยค่ะ ไม่มาเลย คุณกบได้มางานศพบ้างไหม พี่กบยังไม่มาเลย อืมได้
มาบ้างยัง ไม่ คือหลังจากนี้เอ่อ

หรือว่ายังไงต่อ ก็คงกลับไปนะคะ อ่าหนูแอบนึกว่าแกจะมาวันเผาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแกไม่มา ไม่โกรธนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาแบบว่าโดนสังคมอะไรอย่างนี้เลย เพราะว่าแค่นี้ก็คือ หนูโกรธเขาไหม
ไม่ได้โกรธนะเพราะว่าก็รู้ว่า
พี่กบเขาก็โดนสังคมตำหนิเยอะมาก

ชี้แจงในมุมของพี่กบด้วย

ตอนแรกอนุญาตให้ลาไปโรงพยาบาล

ลองดูแชทข้อความอีกสักครั้งก็ได้นะครับ

แจ้งไปว่าขอลาต่อได้ไหม

ไม่อนุญาตแม่เสีย
จะขอลาต่อก็ไม่ได้

อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพี่กบถึงตอบแบบนั้น
ทั้งที่พี่กบไม่ใช่คนใจร้าย

แล้วก็โดนสังคมตำหนิไปเรื่อยครับ

ไปแต่ก็อยากฟังเหตุผลแค่นั้นเอง
ถ้าพี่ชี้แจงก็ทุกคนจะได้รู้ว่า

แล้วก็เตรียมที่จะเดินทางกลับไปทำงานต่อ
หลังจากเสร็จสิ้นงานศพของคุณแม่นะครับ

บอกว่าตอนนี้ลูกสาวโดนถล่มอย่างหนักเลย
แม่พี่กบเองก็เครียดหนักครับ
แม่ก็คิดว่าอีกไม่นานลูกแม่คงออกมาชี้แจงถ้าพร้อมนะ

และความคืบหน้าล่าสุดแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
กับครอบครัวของคุณพลอยนะฮะ